ใส่ออกซิเจนมีเครื่องมือแพทย์ระยงระยาง

รอดมาให้ได้นะแม่กับลูกรออยู่เก่งมากนะ

โดนเจ็ดนัดเอาชีวิตรอดมาได้
คือผู้หญิงคนนี้โดนยิงเจ็ดนัดเหรอคะ
แล้วรอดมาได้หลายคนบอกเฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
คนเจ็บในคลิปเนี่ยเธอชื่อน้อยอายุยี่สิบสองปี
ถูกแฟนนุ่มในกวางอายุสี่สิบสองปี
ที่เพิ่งคบกันได้สองเดือนทำร้ายร่างกาย
เอากันไกลแทงแล้วก็รัวยิงเจ็ดนัด

ทางแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็บอกว่า
เชื่อว่าฝ่ายชายก็คือในกวางเนี่ยพยายามจะฆ่าลูกเธอแน่
หวังจะให้ลูกเธอตายเพราะรัวยิงมาเจ็ดนัดแบบนั้นน่ะ
น้องน้อยเนี่ยโดนยิงกี่นัดคะทั้งหมด
เจ็ดนัดจ้ะ โอ้เจ็ดนัดเลยเหรอคะ
อันนี้คุณคุณหมอบอกหรือว่า
คุณแม่ มีแผลอยู่ อ๋อมีแผลอยู่

มีอาการยังไงบ้างคะ

ย้ายมาพักฟื้นจนพักฟื้นได้หลายวันแล้ว
ว่าทุกคนมีคำถามเดียวกันในใจว่าหูย
โดนเจ็ดนัด รอดอะ
คือมันยังไงอะนี่ทางทางขวามือคือภาพวันเกิดเหตุเลยนะคะ
เราก็เลยสอบถามไปที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองราชบุรีนะคะ

คนก่อเหตุรัวยิงเจ็ดนัดน่ะใช่
แต่กระสุนที่เข้าร่างคนเจ็บเนี่ย

เพราะรอยแผลถูกยิงเนี่ยมันมีแค่สองนัดคือชายโครงซ้ายกับน่องขาซ้าย
ซึ่งหลังเกิดเหตุเสร็จเนี่ยในกวางก็มามอบตัว
และตำรวจก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหาไปแล้ว
ตอนแรกหลายคนบอกว่าเป็นปมเรื่องของความหึงหวง

ลักษณะน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของเงินที่ทั้งคู่เนี่ยได้มาจากการเล่นหวยหรือไม่ก็พนันออนไลน์ เราได้คุยกับ
เพื่อนบ้านด้วยนะคะเป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บบอกว่า เขาเนี่ยเห็นคนเจ็บนอนจมกองเลือดตอนแรกก็นึกว่าถูกกรรไกรแทงเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
พอวิ่งไปดูถึงบอกอุ้ยตายแล้วนี่โดนยิงนี่นะ
แล้วเธอบอกว่าเหมือนก่อนหน้านี้มีสื่อไปออกข่าวว่าเธอเนี่ย
ให้ข้อมูลว่าคนเจ็บกับแฟนเลิกกันมาสี่เดือนแล้ว

แล้วเธอก็บอกว่าฝ่ายชายนิสัยดีด้วย อืม

เห็นน้องเขาล้มอยู่ก็เลยเรียกคนมาช่วยดู
เห็นนอนจมกองเลือดก็เลยเรียกคนมาช่วยดูแล้วก็ เรียกรถไปโรงพยาบาลอะค่ะ
ไม่อะค่ะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนเอง
แค่แบบง้องแง้งตามภาษาแฟนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนนิสัยดีมาก มีน้ำใจ
คือนิสัยดีพูดพูดก็คือ

ก็ไม่เห็นเพราะว่าเลือดมันบังอยู่ค่ะ
บอกว่าสองฝ่ายให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยพี่อุ๋ย
เขาบอกแล้วว่าคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วแล้วก็มีการจับดำเนินคดีกันไปแล้ว
เดี๋ยวเรื่องที่เหลือเนี่ยให้ตำรวจเขาจัดการแล้วกันว่าตก
ปมเหตุจะมาจากไหนอย่างไรเรื่องของการชดใช้เยียวยาต่างนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามารายงาน